ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
มคำว่าที่รินรดใจ
เขาหลอกใช้ก็รู้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเก๋ร้อง
ร้องได้ครับ ยินดีค่ะพี่ ยินดีนะคะยินดีนะคะยินดีนะคะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ยินดี
ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับ

เนื้อเพลงถูกต้องหมดเลยจากการตรวจเช็คนะครับ

ศิลปินคุณสิรินทานิยาคอนเป็นเพลงที่อมตะนิรันดร์การทีเดียว

ตอนที่พี่เก๋มาโผล่กอดหนู

เหมือนแบบยกภูเขาออกจากอกพี่เก๋

ความรู้สึกของเราเป็นยังไง

คือจะได้เงินตรงนี้ไปดูแลลูก

ไม่ต้องมายืนทำอาหารไป
ทั้งเดือนเลยนะจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้

ยังแบบยืนยืนหัวเข่าอยู่ดีก็

แล้วไปซื้อยาทานเอง

เขาบอกว่ามันมันกินแล้วมันจะ
ก็คือไม่ใช่ยาที่หมอเขาสั่งมาให้

เขาบอกว่าเขามาจากนู่นเลยค่ะทางแม่ห้องศร
เขาบอกเป็นยาแก้ปวดสมัยโบราณ
ผีบอก ใช่ไหม ค่ะเขาบอก เขาบอกเรา

อันนี้กำลังระบาดมีแถวบ้านของคุณลุงหนู

ใส่ขวดยาเครื่องดื่มชูกำลังมา

แข็งแรงผัดอะไรได้แข็งแรง
พอหมดฤทธิ์ยานอนแมพเหมือนเดิม

ตื่นเช้ามาได้อีกได้อีกรอบหนึ่งไปเมื่อยอีกทีตอนเย็นมา
พี่เก๋ทานยาตัวนี้มานานเท่าไหร่แล้ว

หมอพูดถึงยาตัวนี้กับเราว่ายังไงบ้าง?
หมอบอกว่ามันมีสารสเตียลอย

เมื่อก่อนนี้หนักประมาณห้าสิบโลค่ะ หลัง
จากกินยาตัวนี้ อ่าฮะเมื่อตั้งแต่กินอันนี้

เพราะว่าหมอบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย

แล้วคุณเก๋เชื่อไหมล่ะ ก็ถามหมอว่าถ้าหนูไม่
แล้วหนูจะขายของเลี้ยงลูกยังไง

ทั้งที่รู้ว่ากินหรือทานไปแล้วมันมีอันตราย
มีผลข้างเคียงก็ยังก็ยังทำอยู่เพราะต้องทำมาหากินค่ะอันนี้หนูก็ไม่ได้กินมาสามสี่วันนะคะเนี่ยหนูหนูถึงได้เจ็บไง
คือความตายตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะเมื่อก่อนกลัวตายแต่ตอนนี้ไม่กลัว
คิดแต่ว่ารู้ว่ากินแล้วมันต้องตาย แต่ขอให้มันช้าที่สุดแล้วกันเลยก็
คือภาวนาบอกกับตัวเองอยู่ให้ ลูกพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างอะไรอย่างนี้
นี่คือเป้าหมายของคนเป็นแม่

แต่อย่างน้อยเราก็จะพยายามช่วยคุณเก
ในทางที่เราช่วยได้ก็คือในเรื่องของเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตเนี่ย
ถ้าคุณเก๋ทำได้เรายินดีช่วย
ตอนนี้คุณเก๋ได้ไปแล้วแน่นะครับหนึ่งหมื่นบาท
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงที่

ทีนี้ถ้าไม่มั่นใจสิทธิ์ของคุณเก๋ตอนนี้คือ อย่างที่ผมบอก ไม่ไหวจริงๆหยุดก็รับหนึ่งหมื่นบาท
ไม่สู้ต่อแล้วขอแค่หมื่นหนึ่งก็พอแต่ถ้าจะสู้ต่อถ้าเกิดร้องผิด หนึ่งหมื่นที่มีอยู่
เหลือครึ่งหนึ่งเหลือห้าพันและยุติการแข่งขันแต่ตัวช่วยยังอยู่นะครับทั้งสามตัวช่วยเลย
ตอนนี้มันต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณเก๋ จะสู้หรือจะหยุดครับ

บอกไปแล้วนะครับถ้าไม่มั่นใจสิ่งนี้ครับพร้อมที่จะช่วยเหลือ
ใช้

ไม่ใช้นะครับ
ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ
ถึงแม้จะไม่มั่นใจก็ไม่ใช้ นะครับ

ต้องได้เลยนะต้องได้จนกว่าเพลงจะจบลงเนื้อต้องถูกหมดนะครับคุณเก๋ต้องทำให้ได้นะถ้าสู้แล้ว
ต้องฮึบแล้วณตอนนี้
ยายังกินกล้ากิน เพลงต้องกล้าร้องให้ได้ร้องให้ถูกนะครับ
ต้องสู้นะสู้ไหมคะ ตะโกนดังมีแรงไหมเนี่ย สู้ค่ะ สู้ค่ะ เอาล่ะ
มาถึงเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ดะแลก
คำว่ารักที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตรึงเสมอ
หมึกชัดขึ้นทุกวัน
คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตา แค่เดินจากไป
คำว่ารักที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่าย

หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักมีเธอให้ยื
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็ยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องควรเช้าค่ำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา และนี่คือเพลงที่สองครับ คุณเก๋ร้องจบไปแล้วนะครับ ขอเบิกเก้าอี้ เก้าอี้ดนตรีนะฮะวันนี้ ตอนนี้ขอเบิกเก้าอี้ก่อนเลยค่ะบังคะ เก้าอี้มาค่ะ อ่าพี่เก๋นั่งก่อนเลยจ้ะ ผ่านไปแล้วสำหรับเพลงที่สอง
ยังไม่รู้จะร้องผิดหรือร้องถูกนะ
นี่พอร้องไปแล้วมันไปถึงร้อยเต็มร้อยไหมฮะ
เกือบเต็มอะค่ะเก้าสิบ

มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเก๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเก๋ร้อง

ค่ะไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้